ด้วยเรื่องคดีความของอดีตพระพุทธอิสระ

ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ศึกไม่ศึกเปล่งวาจาไม่เปล่งวาจา

เอาเป็นว่าถ้าจะแบบให้สุดไปเลย
ก็คือคดีความเนี่ยต้องไปดูกันตรงนั้น
ว่าผิดหรือไม่ผิดในชั้นศาลนะครับ
วันนี้ทางทนายความของนายสุวิทย์

เปิดเผยเรื่องการสู้คดี

หนึ่งก็คือเรื่องของอ้างยี่ซ่องโจร
ทำร้ายร่างกายตำรวจไปขู่กันโชคทรัพย์

ที่เป็นแกนนำเวทีแจ้งวัฒนะ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือข้อหา
ปลอมและแอบอ้างใช้พระปรมาพิไทย

โดยทนายความของนายสุวิทย์
ก็คือนายธิรยุทธ์สุวรรณเกษรนะครับ
บอกว่าได้คือยืนยันว่าจากการพูดคุยกับนายสุวิทย์เนี่ย
อดีตพระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐยืนยันว่า
เรื่องของการใช้พระประมาพิไทย
ในการจัดสร้างพระนั้น
ได้ขออนุญาตด้วยวาจากับนายแก้วขวัญวัชโรไทย
อดีตเลขาธิการพระชวัง
ที่ในช่วงเวลานั้นเดินทางไปวัดอ้อน้อยที่นครปฐม
ในช่วงที่นายสุวิทย์ยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่แล้ว

แต่ทีนี้ท่านแก้วขวัญท่านก็ถึงแก่ศัลยกรรมไปแล้วไง

โดยทนายความของอดีตพระพุทธอิสระบอกว่า

อดีตพระพุทธอิสระไม่เชี่ยวชาญเรื่องขั้นตอน

แล้วก็สอบถามว่าจะอันเชิญไปด้วยกิจใด
อดีตพระพุทธอิสระก็ตอบกลับไปว่า
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักพักดี
ให้ลูกหลานที่ได้ไปเอาไปเคารพบูชา
ซึ่งเจตนานั้นไม่มีเจตนาให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท

มองว่ากรณีข้อหานี้
นายสุวิทย์ทองประเสริฐไม่มีเจตนา
ที่จะทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา

เนี่ยท่าน ท่านแก้วขวัญวัชโรไทย
ก็ได้กรุณาเดินทางไปที่วัด

ได้พูดเรื่องนี้ ได้ขออนุญาตเรื่องนี้กับท่าน
เป็นการขออนุญาตโดยด้วยวาจา ด้วยวาจา
เพราะว่าเพราะต้องเข้าใจว่า
ณ ห่วงเวลานั้นเนี่ยท่านท่านเป็นเจ้าวาดท่านเป็นพระ
ท่านกระบวนการสลับซับซ้อนอย่างอื่นเนี่ยท่าน
ท่านคงจะไม่ได้เชี่ยวชาญถึงขั้นนั้น

ก็คือบทสนทนานะครับเป็นบทสนทนา
พอมันเป็นบทสนทนาเนี่ยท่านท่านได้ยินว่านะครับ
ได้ยินได้ยินจากจากผู้ที่อยู่ด้วยในเหตุการณ์เนี่ย
ท่านแก้วขวัญก็เรียนถามว่า
หลวงปู่จะอัญเชิญมาเพื่อกิจใด
ท่านก็บอกว่าเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
อัญเชิญมาเพื่อประดิษฐานลงไว้เนี่ย
เพื่อให้ ลูกหลานที่ได้รับไปเนี่ย
นำไปเคารพนำไปเป็นเครื่องบูชา
ทีนี้เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราค้นข้อมูลมาให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าที่ขอด้วยวาจาเนี่ยในอดีตมีบทสัมภาษณ์อะไรยังไงบ้าง
เราย้อนไป สิบเอ็ด เมษายนปีที่แล้วนะคะ ปี
อดีตพระพุทธอิสระเคยเข้าให้ปากคำ

กับตำรวจกองบังคับการปราบราม
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงการขออนุญาต
กับนายแก้วขวัญวัชโรไทยเอาไว้
เนี่ยค่ะย้อนกลับไปฟังบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนในตอนนั้นนะคะ
มาแสดงตัวเพราะว่าเมื่อวานมีกลุ่ม คนที่อ้างว่าเป็นอะไรอะ
ศูนย์พิทักษ์ พระพุทธศาสนา
ไปแจ้งความว่าพุทธอิสระได้ ละเมิดสถาบันโดย โดยมีความผิดตามพรบ.
ซึ่งเรื่องนี้จริงแล้วเขาก็เล่นกันมานานแล้วล่ะ
สมัยที่เลิกเวทีใหม่คนพวกนี้ก็พยายามจะพูดว่า
พุทธอิสระมีบุคคล นอกรัฐมนูลให้การสนับสนุน
จึงกล้าที่จะ จัดการกับธรรมกาย

แล้วก็มาจับประเด็นเรื่อง พระ กำลังแผ่นดินที่ ที่ได้ขอ พระราชทานอนุญาต กระทำ
เพื่อ ทำเป็นใช้ทำอะไร
พระธรรมขันธ์พระธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
เพื่อบรรจุไว้ใต้ฐานพระประธาน พระนาคปก
ที่สร้างองค์ใหญ่หน้าวัด
ซึ่งก็ได้เจรจาพูดคุยกับท่านแก้วฝันวัชโรไทยที่ไปวัด
คงจะสืบเนื่องเรื่องมาจากการขอพระราชทานอนุญาต
พระบรมราชานุญาต ทำรูปพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวด
ไปทุกวัดทั่วประเทศไทยตอนช่วงที่ทรงครองราชครบหกสิบปี
แล้วก็ การสร้างพระกำลังแผ่นดินก็เป็นงานที่สองที่ตามมา
ก็ไม่ได้มีอะไรรายละเอียดก็เดี๋ยวไปคุยกันในชั้นศาล
แต่วันนี้มาก็เพื่อมาแสดงตัว ให้เจ้าหน้าที่รับรู้ว่าเรา
เราพร้อมที่จะขึ้นเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์
หลักฐานตามกระบวนการยุติธรรม
แต่ก็อยากตั้งข้อสังเกตว่าชั่วชีวิตพุทธอิสระเนี่ย
แสดงความจงรักภักดีมาตลอด
ไม่มีอะไรที่พุทธอิสระ รู้สึกตะกิดตะขวงใจต่อ ต่อสถาบัน
แล้วก็ต่อสิ่งที่พุทธอิสระทำที่ถวายความจงรักภักดีมาชั่วชีวิต
อืมนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้วนะคะ
แต่ทนายความเขามองว่าข้อกฎหมายเนี่ยพระประมาพิไทยหมายถึงลายเซ็น
ราสัญลักษณ์ไปประทับไว้หลังพระเครื่อง
ไม่ได้เป็นการอัญเชิญพระปรมาพิไทย
ข้อหานี้มันคลาดเคลื่อนนะคะทนายเขามองแบบนี้
ที่เอาไปใช้คือตราสัญลักษณ์
ใช่ คือไม่ใช่ต้องไปตีความเขาว่าพระปรมาภิไธยคือลายเซ็น ปปรกับสก
เขาจะสู้คดีตรงนี้ว่าความหมายคือลายเซ็นไม่ใช่ตราสัญลักษณ์
ก็อยู่ที่ชั้นศาลแล้วครับว่าท่านจะมองว่าอย่างไร

ไม่ได้ปลอมพระประมาพิไทยหรือลายเซ็น
ส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับตอนที่เป็นแกนนำกปปศเวทีแจ้งวัฒนะ
ก็มีทั้งอ้างยี่ซ่องโจรทำร้ายร่างกายตำรวจลักทรัพย์ไปคมคู่
คดีนี้ทนายความของอดีตพระพุทธอิสระยืนยันว่าเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อหานะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยถูกฟ้องร้องคดีกระบดไปแล้วก็ถูกฟ้องร่วมกับแกนนำกปศทั้งหลาย
พนักงานสอบสวนก็มีการส่งฟ้องไปแล้วบรรยายพฤติการอะไรต่างเรียบร้อยไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นการที่มาแจ้งความแล้วก็จับกลุ่มดำเนินคดีอีกครั้งในตอนนี้เนี่ย
เป็นการฟ้องซ้ำ เป็นการฟ้องซ้ำนะทางทนายความเขาบอกนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ขอให้การอะไรละในชั้นพนักงานสอบสวนหรือพนักงานสอบสวนจะส่งสำนวนไปอัยการก็ไม่ขอให้การอะไรแล้ว ขอไปทีเดียว อืม ค่ะ
ศาลเลย อันนี้ลูกความของเขาก็คืออดีตพระพุทธอิสระบอกนะครับ อืม อ่าความคืบหน้าของคดีในวันนี้ ค่ะ